สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ถือเป็นข่าวดีรับวันหยุดยาวเลยนะคะ
เมื่อวัคซีนไวรัสโคโรนาหรือวัคซีนโควิด
ที่ถูกพัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและบริษัทแอสทราเซเนกา
บริษัทยายักษ์ใหญ่นะคะสัญชาติสหราชอาณาจักร
ได้จุดประกายแห่งความหวังกับการทดลองขั้นต้นค่ะ
ที่มีอาสาสมัครราว หนึ่งพัน คน
ซึ่งงานนี้นะคะศาสตราจารย์ซาร่ากิลเบิร์ต
หัวหน้าทีมวิจัยก็ถึงกับออกมาพูดด้วยรอยยิ้มค่ะว่า

แต่เธอก็บอกเอาไว้นะคะว่าการทดสอบวัคซีนโควิด สิบเก้า
ยังมีระยะทางอีกยาวไกลที่ต้องไปต่อค่ะ
และจนถึงตอนนี้นะคะไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

ก็มีผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกรวมแล้วกว่า สิบห้าจุดห้า ล้านคนค่ะ
และฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากกว่า หกแสน คนแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีการทดลองวัคซีนหลากหลายชิ้นกันมาเรื่อย
แล้วก็เริ่มมีการทดสอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ในมนุษย์แล้วอย่างน้อย ยี่สิบสาม ชนิดค่ะ
และทีมวิจัยทั้งหลายนะคะที่มีการทดสอบกับมนุษย์เนี่ย
ต่างก็มีความหวังว่าวัคซีนนั้นจะเห็นผล

ต้องให้ทั้งวัคซีนหรือยาหลอกกับอาสาสมัครที่อยู่ในเขตพื้นที่
ที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากค่ะ
กลับมาที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ของออกฟอร์ดกันอีกครั้งนะคะ
การค้นพบดังกล่าวของวัคซีนโควิด สิบเก้า ของออกฟอร์ดเนี่ย
ได้รับการตีพิมพ์ในช่วงสัปดาห์นี้เองนะคะ

ที่แสดงให้เห็นว่าวัคซีนของออกฟอร์ดเนี่ย
ปลอดภัยในการกระตุ้นการตอบสนองการป้องกัน
ภูมิคุ้มกันในอาสาสมัครมากกว่า หนึ่งร้อย ราย
โดยผลการทดสอบขั้นต้นจากระยะหนึ่งและระยะสองของการทดลองนะคะ
บอกได้ว่า หนึ่ง โดสของวัคซีนออกฟอร์ดผลลัพธ์ก็คือ
และเข้าสู่ปุ่มโปรตีนของไวรัสโคโรนาใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีส่วนร่วม หนึ่ง เดือนหลังจากมีการฉีดยาค่ะ
หากสงสัยว่าอาสาสมัครเมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วร่างกายเขาเป็นอย่างไรนะคะ
ก็อย่างที่บอกกันไปตอนต้นนะคะว่าเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่า
โปรตีนมีการเคลื่อนไหวในเลือดอย่างอิสระ รวมถึงยึดเกาะไวรัสได้
คอยกิดขวางเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ค่ะ
ภายในร่างกายของมนุษย์เรานะคะก็จะสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันค่ะ
โดยการตอบสนองของเซลล์ที่ว่านี้นะคะเป็นส่วนสำคัญของภูมิคุ้มกันไวรัสโคโรนาค่ะ
ซึ่งนักวิจัยนะคะมีการรายงานว่า
ที่เป็นต้นเหตุของโรคโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ
แต่การตอบสนองของเซลล์จะมีความแข็งแรงกว่าค่ะ
และถามว่ามีผลข้างเคียงหรือไม่อย่างไรนะคะ
จากการสังเกตการณ์ในผู้ป่วยนะคะพบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีอาการข้างเคียงบางอย่าง
เช่นอาการไข้ปวดหัวปวดกล้ามเนื้อและปฏิกิริยาบริเวณที่ฉีดยาค่ะ
แต่เชื่อว่าไม่ค่อยรุนแรงหรือปานกลางค่ะไม่มีอาการหนักที่เป็นอันตราย
การค้นพบข้างต้นนะคะ เกิดจากการควบคุมด้วยยาหลอกค่ะ เป็นการทดลองระยะที่ หนึ่ง ช่วง ยี่สิบสาม เมษายน ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนอาสาสมัครทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะมันยังไม่ชัดเจนว่าวัคซีนจะป้องกันผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มความเสี่ยงมากที่สุดจากโควิด สิบเก้า ได้ดีแค่ไหนค่ะ
ทดลองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะในสหรัฐอเมริกาบราซิลและแอฟริกาใต้
เงื่อนไขการเข้าถึงวัคซีนนะคะตอนนี้ก็ยังคงยังไม่แน่ชัดค่ะยังคงต้องทำความกระจ่างกันอีกครั้งว่าใครจะจำเป็นที่สุดในการรับวัคซีนนะคะ
ซึ่งหากจำกันได้นะคะไทยรัฐออนไลน์เคยรายงานไปแล้วในส่วนของประเทศไทยเนี่ย
หลักๆที่เขาจะมองว่าเป็นกลุ่มที่จะได้รับก่อนก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็รวมถึงเป็นผู้ที่มีอาการป่วยไม่เรื้อรังนะคะอย่างเช่นเบาหวานเป็นต้นค่ะ
ล่าสุดนะคะสถาบันซีรั่มแห่งอินเดียค่ะ
ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองปูเน่รัฐมหาราชประเทศอินเดีย
ก็ได้ร่วมทำข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
โดยจะมีการจัดหาอีก หนึ่งพัน ล้านโดสนะคะ
รวมแล้วนะคะมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดก็ได้ทำข้อตกลงกับบริษัทเอกชนถึง สองพัน ล้านโดสค่ะ
และสถาบันซีรั่มแห่งอินเดียอีก หนึ่งพัน ล้านโดส
ซึ่งสถาบันซีรั่มแห่งอินเดียนี้นะคะ
จะเป็นการจัดหาวัคซีนสำหรับประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำ

จะผลิตให้ได้ ห้า ล้านโดสต่อเดือนสำหรับช่วง หก เดือนแรก
ก่อนที่จะมีการเพิ่มการผลิตต่อไปค่ะ

ประชาชนในเมืองปูเน่และมุมไบประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คน

และเป็นส่วนหนึ่งของตารางการทดลองระยะสาม
ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ

ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทั้งในสหราชนาจักรเอง

จะผลิตวัคซีนให้ได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านโดส

ตามมาด้วยความสำเร็จของการทดลองขั้นต้น
และก็การทดลองออกใบอนุญาตจัดหานะคะ
หากว่าเป็นไปได้ตามแผนวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย
จะมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า หนึ่งพัน รูปีต่อโดส
หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ

เวลานี้นะคะพูดได้ว่าสถาบันซีรั่มแห่งอินเดีย

และอาจทำให้อุตสาหกรรมการผลิตวัคซีนไวรัสโคโรนา

และนั่นก็ย่อมเป็นผลดีต่อประชากรโลกทั้งหลายนะคะ

เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ